ส่วนเรื่องนี้อยากจะให้คุณผู้หญิงที่มีความต้องการที่จะ ตั้งคันได้ดูเอาไว้
หรือแม้ว่าจะตั้งคันคลอดบุตรไปแล้วก็อยากให้ดูเพราะว่าเผื่อจะตั้งคันอีก
คือเรื่องนี้เนี่ยแม้แต่หมอก็งง
ผู้หญิงคนหนึ่งครับคุณผู้ชมครับ ท้องได้สองเดือน แล้วครรภ์เธอเป็นพิษ
ไปหาคุณหมอคุณหมอบอกว่าต้องยุติการตั้งคัน
ขูดมดลูกเสร็จสับเรียบร้อย กลับไปบ้านครับ
ยังมีเด็กอยู่ในท้องอีกคนนึงครับคุณผู้ชมครับ
นั่นสิเอ้าเมื่อกี้พี่อ่านก็เอ้าเหมือนกันนะฮะ
หมอก็เอาเพราะบอกว่าทำงานมาสามสิบปีเพิ่งเคยเจอเรื่องแบบนี้ฮะ
ค่ะ เรื่องนี้ทีมข่าวได้รับการร้องเรียนจากนางสาวสิริรัตน์ดำกุล
อายุสี่สิบสองปีเธอเป็นแม่ของหญิงสาวอายุสิบเก้าปีครับ
เล่าให้ฟังบอกว่าเมื่อเดือนธันวาคมปีที่แล้วครับ
ลูกสาวตั้งคันได้สองเดือนแล้วมีอาการตกเลือดนะครับ
หลังจากนั้นไปพบแพทย์ที่โรงพยาบาลแหลมชะบัง
หมอบอกว่าคุณแม่ครับลูกสาวคันเป็นพิษนะครับ
ต้องขูดมดลูกแล้วก็ยุติการตั้งคัน
ลูกสาวก็เข้าห้องผ่าตัดตามขั้นตอนขูดมดลูก
ตามคำแนะนำของแพทย์ครับแต่หลังจากนั้นกลับจากโรงพยาบาลมา
ลูกสาวมีอาการแม่บอกว่าทำไมลูกแม่เหมือนคนแพ้ท้องตลอดเลย
แล้วก็เหมือนมีอะไรดิ้นอยู่ในท้องด้วย
จากนั้นท้องก็เริ่มโตขึ้นเรื่อยครับนี่เป็นสิ่งที่คุณแม่สังเกต
สังเกตพออย่างนี้ปั๊บเลยพาลูกไปที่คลินิกไปตรวจอัลเตอร์ซาวน์นะครับ
แล้วก็พบว่าที่อ้าวเมื่อกี้แหละ
คุณผู้ชมครับมีเด็กอยู่ในท้องอายุคันห้าเดือนแล้ว
นั่นก็คืออะไรก็คือเท่ากับอายุคันตั้งแต่มีการตั้งคันมา
แล้วก็ไปขูดมดลูกมานั่นแหละ มันจะเป็นอย่างนั้นได้ยังไงอะ อืม
นี่ครับครอบครัวเนี่ยงงครับงงกับสิ่งที่เกิดขึ้น
แล้วก็สิ่งที่กังวลมากไปกว่านั้นอ้าวถ้ามีเด็กในท้องจริง
แล้วจะเป็นอันตรายไหมจะสมบูรณ์ไหมถ้าออกมาจะพิการไหม
แล้วใครจะรับผิดชอบอะคิดไปต่างนานาครับ
ต่อมาเนี่ยก็สอบถามไปยังโรงพยาบาลแหลมชะบัง
เชื่อไหมคุณผู้ชมฮะ คุณหมอที่รักษาท่านเองก็ตกใจ
แล้วก็ขอโทษแล้วก็บอกเลยว่าสามสิบปีทำงานมา
ไม่เคยเจอกรณีแบบนี้มาก่อนเลย ท่านยอมรับว่าอาจจะเป็นความผิดพลาด ค่ะ
จากการผ่าตัด แต่ว่าพร้อมนะที่จะรับผิดชอบดูแลรักษา
กว่าเด็กจะคลอดออกมาอย่างปลอดภัยแมนคุยกันแบบนี้
แล้วเมื่อวานนี้ครับคุณหมอจิรษักจิรากูลสวัสดิ
ท่านเป็นรองผู้อำนวยการโรงพยาบาลแหลมชะบังกับทีมแพทย์เนี่ย
ก็ไปเยี่ยมไปพูดคุยนะครับดูอาการของนางสาวสิริวัลที่บ้านพัก
มันอาจจะเกิดการคุณผู้หญิงฟังนะฮะ
มันอาจจะเกิดจากการขูดมดลูกออกไม่หมด แล้วเด็กอาจจะเป็นลูกแฝด
เคยเกิดกรณีนี้กับปุ้ยนะตอนที่ตั้งคันน้องแฝดเนี่ยอ่า
ครั้งแรกตอนที่ไปอันตราซาวน์เนี่ยเจอคนเดียวนะคะ
เจอคนเดียวแล้วสามอาทิตย์ถัดมามาอัลตราซาวน์อีกครั้งหนึ่ง
ปรากฏหมอบอกทวินลูกคุณเป็นแฝด
นี่แหละนี่ไงเนี่ยปุ้ยหน้าตาอ๋อมากเลย
คืออย่างนี้ครับหมอบอกต่อบอกว่าอาจจะเป็นลูกแฝด
และคราวนี้ก็เติบโตตามอายุคันสิครับ
ประกอบกับอันนี้คุณหมอบอกนะ
สรีระของคุณแม่ที่ตั้งคันเนี่ย
เป็นคนค่อนข้างตัวใหญ่อาจจะสังเกตยาก
นี่แหละครับโรงพยาบาลบอกจะรับผิดชอบเรื่องที่เกิดขึ้น
และที่สำคัญตอนนี้อยากจะให้เด็กคลอดออกมาอย่างสมบูรณ์

ครอบครัวสบายใจสิครับเป็นแบบนี้นะฮะนะครับ
แล้วก็ดีใจที่โรงพยาบาลไม่ทอดทิ้งแล้วก็ช่วยดูแลเป็นอย่างดี

คนที่อยากจะตั้งคันหรือแม้แต่คนที่ตั้งคันแล้ว

ทุกวันนี้ข่าวมีประโยชน์บางทีเอาไปสังเกตได้
พี่เบิร์ต นะ เออนะฮะ